ส่วนวัยรุ่นคนนี้ค่ะอยู่ที่จังหวัดบุรีรำอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
แต่แสบมากเลยนะคะออกจากสถานพินิษฐ์ในคดียาเสพติด
ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองมาก่อเหตุคดีใหม่คดีลักทรัพย์ค่ะ
เข้าไปขโมยของในบ้านของสจอำเภอโนนสุวรรณนะคะ
แล้วเขาบอกว่าตอนที่ตำรวจเข้าไปตอนที่กู้ภัยเข้าไป
พยายามจะเข้าไปหาตัวตอนแรกหาเขาไม่เจอนะ
ครั้งที่สองค่ะเข้าไปไปเจอตัวเขาแล้วพอถามว่า
แล้วครั้งแรกไปอยู่ตรงไหนล่ะเขาบอกว่าเขามีวิชาหายตัวนะคะ
ตำรวจสพนสุวรรณจังหวัดบุรีรำได้รับแจ้งเหตุค่ะ
มีคนร้ายเข้าไปงัดบ้านนายอดิสาจันมณีสมาชิกสภาจังหวัดอำเภอโนนสุวรรณนะคะ
ซึ่งลูกสาวของเจ้าของบ้านเนี่ยไปแจ้งความนะคะบอกว่า
มีคนอยู่บนบ้านคุณตำรวจเข้ามาตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ลูกสาวเจ้าของบ้านชื่อว่านางสาวพิมพนิษฐ์ค่ะนางสาวพิมพนิษฐ์นะคะ
พาตำรวจตรวจค้นในหมู่บ้านขออภัยนะคะในบ้านทั้งตำรวจทั้งกู้ภัย
มากว่าสิบนายค่ะค้นทั้งชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน
ไม่เจอคนร้ายตามที่แจ้งแต่สิ่งที่เจอคือรอยเท้า
เต็มทั้งชั้นสองเลยนะคะคาดว่าคนร้ายน่าจะหนีไปแล้ว
ก็เลยยุติการค้นหาแต่พอกำลังจะกลับกู้ภัยเนี่ย
เขาบอกว่าขอขออีกรอบขอกลับขึ้นไป
ขึ้นไปตรวจชั้นสองอีกรอบเพราะเขาจำได้ว่ามันมีเตียง
หรือจะอยู่ใต้เตียงเขาก้มลงไปเนี่ยเตียงเนี้ย
ก้มลงไปเท่านั้นแหละค่ะเตียงเตียงที่สูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพอเปิดผ้าออกค่ะเจอหน้าคนร้ายเลยค่ะโอ้
ต่างคนต่างตกใจแต่ตำรวจก็ต้องเรียกตัวอ้าวออกมาออกมา
แล้วก็ต้องถามเขาว่าทำไมตอนแรกไม่เห็นเออ
เอาเบื้องต้นนะคะเยาวชนคนนี้อายุสิบหกปีค่ะ
เป็นเด็กระแวกบ้านนั่นแหละรับสารภาพว่ามาก่อเหตุจะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ส่วนที่ตำรวจหาไม่เจอเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้วิชาพรางตัว
ที่เคยอยู่ในสถานพินิษฐ์นอนคว่ำหน้าเขย่งก้นขึ้นไปติดใต้เตียง
นึกภาพตามนะคะนอนคว่ำหน้าเขย่งก้นขึ้นไปติดใต้เตียง
มือและเท้าสี่มุมเนี่ยกางไว้กางไว้แล้วเอาเศษผ้ามาบัง
ทำให้ช่วงล่างถ้าสมมุติว่าเปิดผ้าตรงกลางปุ๊บมองเข้าไปอ้าวไม่เห็นนะ
คือแปลว่ามือนี่คือกางเอาไว้เพื่ออยู่ตรงขอบใต้เตียงเหรอ
ใช่ แข็งแรงเนอะเอาเอาพูดไม่ได้ชมนะ โอ้โห
แข็งแรงแต่ว่าใช้ในทางที่ผิดน่ะ อืม เอ้า ไม่คิดว่าตำรวจจะกลับมาอีก
และตำรวจก็นะคิดถูกนะ ใช่เพราะว่าคือมันเอกใจไงว่ารอยเท้าอยู่เต็มไปหมด
แต่เอ๊ะมันไม่มีว่าจะหนีไปทางไหนไง ไปตอนไหนเอาลูกสองเจ้าของบ้าน
เขาเล่าว่าทุกวันตัวเองจะไปสวนห่างจากบ้านประมาณสองกิโลเมตร
เวลากลับมาเนี่ยก็จะไปบ้านญาติก่อนไม่เข้าบ้านตัวเอง
แต่วันนี้เอกใจอยากจะแวะบ้านก่อนจอดรถจักรยานยนต์ปุ๊บ
เห็นความผิดปกติปั๊บบอกว่าม่านที่เคยเปิดไว้มันปิด
แล้วพอเปิดประตูเดินเข้าไปในบ้านกระเป๋าใครไม่รู้สีดำวางอยู่กลางบ้านเลย
แล้วก็รู้เลยว่าไม่ใช่กระเป๋าของคนในบ้านหลังจากนั้นได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก
บนชั้นสองของบ้านนะคะไม่ขึ้นไปเองหรอกค่ะกลัว
ก็เลยตัดสินใจโทรหาตำรวจตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพนสุวรรณแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์
และแจ้งผู้ปกครองให้รับทราบแล้วค่ะ